นะครับแต่ว่าหลักการคือหมายจับ
ผมเรียนท่านนะ เวลาศาลก็ดูเนี่ยเขาดูยศก่อน

เป็นเรื่องใหญ่ของศาลนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ศาลเวลาศาลก็ดูศาลเนี่ย

อย่างนั้นนะฮะนะคืออันดับแรกมันต้องยศก่อนนะเออแล้วแล้วคุณจะไปไม่เขียนยศก็เพื่ออะไร
ถ้าคุณไม่มีเจตนาที่สอบพิรุษ
นะครับ แล้วถ้าเขาเขียนตามทะเบียนราษฎร์เขียนว่านายนะครับแล้วอาชีพจะระบุไหมว่าคนนี้ทำงานอาชีพอะไร โอ้มันเออ
มันต้องเขียนตามยศใช่ไหมพี่ มันรู้อยู่แล้ว มันรู้อยู่แล้ว
มันรู้ว่าเป็นใครครับมันรู้ตั้งแต่การสืบสวนสอบสวนมาแล้วครับ
ครับ ไม่ใช่อยู่ๆคุณจะไปออกหมายจับเนี่ย
คุณก็ต้องมีกระบวนการสืบสวนมาแล้วว่าเป็นใคร
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถูกไหมครับ เออ
มันกระบวนการมาอยู่ตรงนั้นแล้วถึงจะออกหมายจับ
ครับนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกนะครับ
เรื่องหมายจับผมคอยดูนะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
แล้วเดี๋ยวมันจะต้องมีประเด็นอะไรครับ
วันนี้ไม่ใช่ยุคคอสชนะ วันนี้เดี๋ยวกรรมการสิทธิ์ต้องออกมา
ประเด็นคือมันจะเขียนหัวตัวใหญ่ว่าอำนาจสอบสวนเนี่ยควรจะอยู่กับตำรวจหรือไม่
ต่อไปยังมีประเด็นอะไรครับตำรวจจะไม่เหลืออำนาจสอบสวน
คุณจับแล้วเขาสอบ ผมถามว่าตำรวจลูกน้องทำงานยากไหม ยาก
เกิดคุณไปทำวิสามันเขาเนี่ย แล้วเขาสอบ คุณเหนื่อยไหม อ่านะครับ
วันนี้ผมจะบอกว่ามันมีตำรวจดีๆอีกเยอะนะครับ ที่ผมเนี่ยต่อสู้มาให้ นะครับ
ถามว่าที่ผมทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเนี่ยนะที่อยู่ในสโมสรตำรวจนะครับนะ
ผมทำงานเพื่อให้ให้อำนาจสอบสวนมันอยู่กับตำรวจ
ผมจึงพยายามสอบสวนด้วยความเป็นธรรม นะแม้กระทั่งจับตำรวจ
ท่านไปดูผมจับตำรวจกี่คนไปย้อนหลังผมได้ผมออกหมายจับ
ศาลอาญาทุจริต นะครับ นะเว้นแต่ เว้นแต่นะครับเราไปหารือแล้ว
แล้วทุกครั้งผมใส่ยศนะครับผมต้องเรียนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ศาลให้มาออกหมายเรียกท่านเห็นไหมครับคดีกำนันนกเป็นตัวอย่าง
ผมไปขอหมายจับที่ศาลทุจริต ใส่ยศ หกคนแรกศาลออกหมายจับ
ทันที นะได้เห็นไหมครับนะ เพราะอะไรครับ
เพราะสารมองว่าเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องปัจจุบันทันด่วน
นะเป็นเรื่องสังคมติดตามออกหมายจับปั้งเลย เห็นไหมครับ
ไม่ได้สั่งตัวเองสืบสวนสอบสวนเนี่ยจะเป็นพยานหลักฐาน

ฮะว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
ก็คืออย่างนี้ครับอย่างเมื่อเช้าให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่า

ของท่านสุรเชษก็

ที่โดนดำเนินคดีก็ทีมหนึ่ง

รวมทั้งเราจะดูถึงการให้สัมภาษณ์สื่อของบุคคลบางคน
รวมถึงการออกสื่อของสื่อบางบางสำนัก
ถ้าหากมีการพาดพิงนะครับ
เราก็จะดำเนินคดีทุกคดีนะครับ

เพราะว่าเราถือว่ามันเลอะเทอะมามากนะครับ

และที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งวอลูมขึ้นมาก็คือ
มีคนติดตามข่าวสารทางสื่ออย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วก็เราก็จะทยอยฟ้องไปเรื่อยนะครับ
ไอ้นี่ที่ฟ้องไปเนี่ยไม่ได้ฟ้องเพราะว่า
เนื่องจากว่าเตะตัดขานะครับ
แต่ฟ้องเพื่อเป็นการใช้สิทธิ์ทางศาล
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราฟ้องไปแล้วเนี่ย
ตอนหลังเนี่ยอย่ามาร้องแรกแหกกระเชอว่า
เฮ้ยคุณเตะตัดขาเพื่อไม่ให้เปิดเผยความจริง

ความจริงไม่ได้อยู่ต่อหน้าโซเชียล
เพราะว่าการสืบพยานในศาลกับ การให้ให้ข้อเท็จจริงหน้าโซเชียลนี่

โซเชียลนี่ศาลเขาไม่รับฟังนะครับ
ไปอยู่ในศาลเนี่ยไอ้สารนี่มันลึกอยู่เยอะ
แล้วก็อยากจะขอเตือนเตือนอีกครั้งนะครับ
หน่วยงานที่ รู้ข้อมูล ต่างเช่นข้อมูลส่วนบุคคล
ข้อมูลทางธนาคารเงินไปไหนมาไหนเนี่ย
ระวังนะครับเดี๋ยวท่านจะโดนข้อหานำความลับมาเปิดเผย
แล้วก็นำข้อมูลส่วนบุคคลมาเปิดเผย
ถึงแม้การไปพาดพิงเขาเนี่ยมันเป็นการให้ร้ายเขา
ยิ่งจริงยิ่งผิดนะครับบางเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเปิดเผยสาธารณะ
ถึงแม้เขาผิดเนี่ยถึงแม้เขาจะเป็นคนชั่วแต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเปิดเผยเขา
เช่นอย่างเช่นการที่คุณมาถ่ายภาพผมเนี่ยออกถ้าผมไม่อนุญาตเนี่ย
คุณไม่เบลอหน้าผมเนี่ยผมฟ้องคุณได้นะปรับเป็นล้านเลยนะ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเตือนทั้งคนที่สัมภาษณ์แล้วก็คนที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
รวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับต่อไปนี้เนี่ยถ้าท่านจะให้สัมภาษณ์สิ่งใด
ออกข่าวอย่างไรก็ กรองบรรณาธิการหน่อยหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเราจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับเพราะว่าตั้งทีมทนายขึ้นมาแล้ว
เราตั้งทีมทนายขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เพื่อที่จะมาคานอำนาจ
แต่ทั้งเพื่อที่จะนำความจริงมาเปิดเผยนะครับและอะไรที่มันคว่ำอยู่
เราก็จะหงายหงายเพื่อให้ประชาชนสาธารณชนทราบความจริง
ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะกระอึมครึมอยู่อย่างนี้ครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับอานันตชัยเปิดเผยอยู่แล้วนะครับ
แล้วอยากจะบอกนักข่าวไม่เคยมีความหนักใจเลยนะครับ
เวลาสู้กันเนี่ยไปดูในศาล อย่าสู้กันหน้าโซเชียล
โซเชียลผมอาจจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ค่อยให้สัมภาษณ์
แต่เวลาสู้ในศาลผมเห็นน่ะเป็นพระเอกอยู่หน้าโซเชียล
แต่ว่าอยู่เดียวดายอยู่หน้าบันลังเกือบทุกคนนะครับ
เวลาอยู่ในศาลเนี่ยไหว้ปล็อกปล็อกปล็อกปล็อก
ล็อกขอนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากเตือนด้วยความหวังดีนะครับ
ใครก็ตามผมไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ทราบมันเราจะเป็นใครหรืออย่างไรไม่ทราบนะครับแต่
แต่ในฐานะที่เราเป็นผู้มีวิชาชีพ เราเป็นเหรียญสองด้านนะครับ
เราเป็นได้ทั้งทนายโจทย์และเป็นได้ทั้งทนายจำเลย
เป็นได้ทั้งทนายผู้กล่าวหาเป็นได้ทั้งทนายผู้ต้องหา
เมื่อเขามาหาเรา เราพิจารณาดูแล้วว่าเขาเนี่ยได้รับความเป็นธรรมหรือไม่อย่างไร
ส่วนไหนเราในฐานะทนายรับได้ทุกเรื่องครับ
ไม่ใช่ว่าจะเป็นทนายอนัญชัยแล้วจะต้องไม่รับเรื่องในส่วนที่เป็นคนที่กระทำความผิด
คนที่กระทำความผิดถ้าเขาผิดเขายอมรับผิดเราก็ว่าไปตามผิดมันก็จบครับ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าทำดำให้เป็นขาวเราไม่ทำหรอกครับ
เพราะฉะนั้นการเตือนในที่นี้เนี่ยเตือนเพื่อหวังดีครับ
ว่าอย่าเลยครับเราทำงานเนี่ยเราทำงานอยู่บนศาลครับการว่าความว่าความบนศาล
ข้อความบนหน้าโซเชียลครับครับ เออก็อย่างที่ท่านสุรเชษฐ์บอกแหละครับว่าปกติหมายจับเนี่ยที่ผมยังไม่ได้พูดตอนแรกนี่คือ
คือเมื่อเป็นเจ้าพนักงานเนี่ย ถ้าเป็นในกรุงเทพก็ต้องไปขอที่ศาลอาญาทุจริต
และประพฤติชอบกลาง อยู่ที่แถวตลิ่งชัน นะฮะซึ่งกระบวนการในการออกหมายจับเนี่ยเยอะ
แต่ถ้าเป็นพลเรือนก็ไปขอหมายตามภูมิลำเนา ที่บุคคลนั้นตั้งอยู่
เพราะฉะนั้นการขอหมายค้นหมายจับคือมันมีนัยยะครับ
ผมคิดว่าการขอหมายค้นหมายจับระบุหรือไม่ระบุเนี่ย

คุณสอบสวนคุณไม่รู้เหรอครับว่าเป็นบ้านเป็นบ้านของใคร
คุณไม่รู้เหรอครับว่าคนที่คุณจะไปจับนี่เป็นใครผมว่าไม่ใช่นะ
อย่างนั้นแสดงว่าระบบการสืบสวนสอบสวนของคุณเนี่ย
ต้องไปเรียนมาใหม่นะ ไปเรียนที่โรงเรียนร้อยใหม่นะ

ก็ท่านบอกไปหลอกศาลไงไอ้กระบวนการตรงนั้นเราไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นเราไม่อยู่ด้วยท่านไม่ได้อยู่ด้วยฮะเราก็ไม่รู้แต่ว่านี่
ท่านกำลังจะทำความจริงให้ปรากฏนะคือว่าไปยื่นคำร้องทั้งสองศาลเลยก็คือศาลอาญากับศาลอาญากรุงเทพใต้
บอกว่าการที่เขาละเมิดอำนาจศาลเนี่ยเพราะด้วยเหตุใด
ก็คือจะต้องไปปรากฏที่ศาลครับ
ครับครับอย่างนี้ผมตอบเลยนะครับ คือตอบโดยไม่ต้องคิดมากนะครับนะ
คือผมเนี่ยนะครับ
คือผมเป็นผู้ให้นะครับนะลูกน้องผมจ่ายสะบัดนะครับนะแล้วก็ในส่วนนักข่าวที่ไปกับผมอะครับนะอย่างเช่นมะลิเอ่อเคต่างๆนะครับนะผมก็ต้องบอกว่า
ผมก็ให้เขาหมื่นหนึ่งนะเขาก็ไปกินข้าวกันสามสี่คนที่ผมมองว่ากับสี่ห้าวันมันไม่ได้มาก
แต่ผมก็แต่ทุกครั้งเวลาให้เขาก็บอกว่าทางช่องให้มาแล้ว

ผมก็เห็นว่านักข่าวน้องเหล่านี้

แล้วน้องนักข่าวที่อยู่ตรงหน้าผมทุกคนนะครับ
นะเนี่ยที่มาอยู่ทำข่าวผมนานเนี่ย

นะน้องเหล่านี้ก็ไม่เคยมาขอเงินผม

ท่านเห็นไหมครับว่าผมเลี้ยงอาหารกลางวัน

นะท่านรู้ไหมว่า
เฉพาะอาหารกลางวันที่สโมสรตำรวจนะครับ

เดือนเนี่ยผมจ่ายค่าอาหารกลางวันที่นี่

เพราะฉะนั้นนักข่าวมาเนี่ยผมเลี้ยงหมด

เงินตรงนี้ผมจะเบิกหลวงยังไง
นะครับผมจะเบิกหลวงได้ไหม

เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้อยากอยากให้ประสิทธิภาพมันดี

เช้าเที่ยงเย็นและกลางคืน
นะครับท่านก็เห็นว่าเราทำงานที่นี่หนักมาก
นะครับสื่อสื่อทุกคนก็เห็นว่า

ผมเนี่ยแทบไม่ได้เข้าต่อรอเลย

มันมันแน่นไปหมดอะเรียกรถก็ไม่มี

นะครับก็ใครไม่รับความเป็นธรรมก็มาที่นี่

นี่นะครับในฐานะที่ผมเป็นสื่อมวลชน

เขาก็ได้เงินจากสถานีอยู่แล้ว
แล้วน้ำใจเล็กน้อยเนี่ย

เป็นเรื่องปกติอย่างผมเนี่ย

เป็นเรื่องปกติครับเพราะฉะนั้นสินน้ำใจพวกนี้

เป็นสิ่งที่เราให้ให้เพราะว่า

นักข่าวเนี่ยที่ที่เขาจะขอตรวจสอบเนี่ย

มันไม่ใช่เขาให้มาเนี่ย

พวกนี้นี่ไม่ชื่อว่าเป็นการให้สินบนนะครับ

งานสอบสวนที่จะมา เอานักข่าวเนี่ย

ได้คุยกับนักข่าวที่ที่เรา

คือวันนี้ก็ก็เพิ่งทราบจากเอ่อ
พี่ดนัยถามเมื่อเช้านะครับว่า
ทราบว่ามีการเอาเงินให้นักข่าวบ้าง

มันก็บอกไปนะถ้าเหมือนที่

มันไม่ใช่สินบนนะครับมัน

ท่านไปบ้านไหนก็มีตุ่มน้ำไว้หน้าบ้านเนี่ย

เหมือนเหมือนท่านมาที่ผมอะผม
ผมมีข้าวเลี้ยงท่านก็กลายเป็นสินบนหมดอย่างนั้น

ไม่ได้นักข่าวก็แค่นั้นเองแค่นั้นเองไม่มีอะไร
ข้อหาอะไรอะนักข่าวที่ตั้งข้อหาให้หน่อยสิ เออใช่ไหมครับไม่ไม่งั้นแล้วผมก็มั่นใจว่า
นักข่าวหลายคนเรามีมิตรจิตมิตรใจกันอะ ในต่างจังหวัดก็มี
แบบนี้นะครับนะเอาผมผมไม่ได้เอ่ยว่าผมให้ไม่ให้อะนะเวลา
ต่างจังหวัดเนี่ยบ้านนอกเนี่ยท่านขับรถมาจาก

มามาโนนสะอาดนี้

โอ้เปิดแถลงข่าวผู้กลับแถลงข่าว

แต่ผู้กลับบอกว่าเฮ้ย ผมฝากค่ามารถหน่อย

ใช่ไหมเพราะคุณถามว่าถามว่านักข่าวเนี่ย

ตำรวจให้เคสนี้มันจะผิดตรงไหน

น้องเอาไปห้าร้อยค่ามารถ

เพราะว่าเขามากันหมด
ผมเรียนถามท่านว่า ท่านมาเยอะแยะอย่างเงี้ย

ผมเลี้ยงอาหารท่านน้องที่มาเนี่ยผมก็ไม่เคยให้

โดนดำเนินคดีทุกคนนะเดี๋ยวกินข้าวที่เนี่ย
แต่ถามว่าน้องคนไหนที่ไปกับผมเนี่ย

เพราะว่าคุณผมเห็นคุณเอารถไป
แล้วคุณไปกันสี่คนน่ะใช่

คน ถือไมค์บ้างอะไรบ้าง

เอาอย่างนี้สรุปว่าเงินกับข้าวไม่ต่างกัน

ข้าวก็เป็นเงินแต่ว่าข้าวคือกินเข้าไป
แต่เงินก็คือเงินที่สามารถจ่ายได้ตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นถ้ากินข้าวผิด

ครับ แค่นั้นเลยครับ ถามพี่โจ๊กค่ะ
เมื่อเช้านี้ที่มีการพูดนะคะบอกว่า
มีข้อมูลอีกเยอะเลยถ้าเปิดไปเนี่ยหนาวแน่นอน

ผมขออนุญาตพี่อนัญชัยนิดเดียวนะพี่นะ
คือผมผมไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเอง
คือผมอยากให้ตำรวจที่เขาไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาได้มีทางเดินบ้าง ครับ
ถ้าผมทุบหม้อข้าวเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่นะ

แล้วผมก็สงสาร น้องๆผู้กำกับนะ จะอยู่กันอย่างลำบาก
นะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็ถึง ไม่เปิดรายละเอียดทั้งหมด
แต่ถามว่าผมผมทำงานสืบสวนนะมาทั้งชีวิต
แล้วผมผมผมถนัดเรื่องไล่เส้นทางการเงิน
ท่านดูผมยึดทรัพย์โดยปปงมาเท่าไหร่แล้ว
ท่านไปดูนะครับ คดีทัวร์ศูนย์เหรียญ ผมก็ยึดทรัพย์มาเท่าไหร่แล้ว

แต่ถามว่าเราทำโดยสุจริตเอางี้เราไม่รับเงินเขาแล้วกัน
นะครับนะเรื่องคดีเรื่องสหกรณ์พัทธลุง
ก็เพิ่งยึดทรัพย์โดยปปงมาตั้งพันกว่าล้าน

เราไม่อยากไปทุบหม้อข้าวตัวเองนะครับ

พบหมดแล้วเขาไม่ต้องโทรศัพท์พบพบเริ่มทุกคน
เขาก็ไม่ได้คือถามว่า ลูกน้องเนี่ยนะครับ
เขาก็บางคนเขาก็ขอโทษนะครับแต่ผมก็ไม่ไม่ตำหนิเลยนะ
เพราะว่าบางอย่างมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวเขานะ
เราเราไม่ก้าวล่วงนะครับแต่วันนี้เมื่อลูกน้องอันไหนผิด
เขาต้องไปแก้ข้อเก่าหาเองนะครับเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวเขา
เดี๋ยววันนี้จะมานั่งคุยตอนสิบโมงนะครับเนี่ยก็
เดี๋ยวจากนี้ก็จะไปคุยพร้อมท่านอนันตชัย
นะครับโอเค ที่ที่รองบอกว่าจะไม่มีการเอาคืน
ต้องไปไล่ล่าใหม่ถูกไหมครับ

ว่าเส้นทางเงินเนี่ยมันไปถึงใครเป็นหลายร้อยอะนะครับแต่ถ้าผมเอาคืนผมต้องไปเปิดตรงนั้น

พี่นาชัยนะถ้าถ้าพอคืนต้องเปิดตรงนั้นแต่นี่คำว่าผมไม่เอาคืนคือผมก็ต่อสู้คดีไปตามปกติ ครับ
คำว่าต่อสู้คดีไปตามปกติก็คือไม่ได้ไปเอาคืน
แต่ว่าส่วนใครที่กระทำละเว้นใครที่กระทำผิดกฎหมายเอ่อ
ก็เป็นหน้าที่ของทนายที่เขาต้องไปดำเนินคดีครับ
ผมบอกว่าคุณต้องหยุดไม่ต้องไปเอาคืน

ว่าคนของเราว่าคนอย่างเรามันลูกผู้ชายแท้
แต่ที่ผมบอกผมมีข้อมูลแต่ผมไม่ทำนะ

เพราะว่าไอ้เส้นเงินเนี่ยมันไม่ได้แค่นี้

เว็บพาณิชย์ไหนเขาจ่ายสามล้านกว่า

เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกน้องผมทั้งหมด

ผู้กับ ผู้กับเต้นะครับ

ผมก็ถามเอ้าทำไมเขาไม่ออกหมายจับมึงวะ
ทำไมถึงให้ไปอธิบาย statement
ก็ผมบอกบอกว่าอันนี้คือสองมาตรฐาน
เพราะอะไรครับเพราะคนอื่นเนี่ยเส้นเงินมันแตะ
คุณก็ออกหมายจับเลย แค่แต่
คือหลักการสอบสวนเราต้องใช้หลักบริสุทธิ์นะครับนะ

ผมต้องเรียกมาสอบก่อนสอบในนะพยาน
ว่าเส้นเงินมันแตกเนี่ยคุณเอาเศษเม็ดเงินมาชี้แจงนี่
คุณชี้แจงได้หรือเปล่า ถ้าคุณชี้แจงได้คุณก็จบ
แต่ไม่ใช่ไปแจ้งข้อหาเขาเลยไปออกหมายจับเขาเลย
ไปหลอกศาลออกหมายจับก็เลยอันนี้คือไปหลอกศาล
เอาทำไมเมื่อวานมีสองคน
มีผู้กับนิรวัตรกับผู้กับอีกคนเนี่ย
ผู้กับพงศธร ก็ไปให้การเอาสเตจเมนต์ไป
ก็หยุด รู้รู้ไหมว่าเขาถามผู้กลับในวัดว่าไง
พนักงานสอบสวนถามว่าเฮ้ย นายมึงให้เงินใช้ขนาดนี้เลยวะ
ผู้กำกับบอกว่าพี่พี่ไม่เคยมาอยู่แบบผม
นายผมไม่เคยให้เงินขาดมือ พี่ไม่เคยมาเป็นลูกน้องนายผม
นายผมไม่เคยให้ผมเนี่ยเงินขาดมือ
ผมถึงทำงานได้ขนาดนี้ นะครับ
เพราะอะไรครับวันนี้พนักงานสอบสวนทั้งหมดรู้แล้ว
รู้แล้วว่าต้องใช้ว่าชิบหายแล้ว
เงินตรงนี้มันไม่ใช่เงินเว็บพนันนี่หว่า
มันเป็นเงินส่วนตัวของรองสุรเชษ
ก็ถึงไม่ไม่ออกหมายแล้วนะครับ
แต่อะไรครับเมื่อผมบอกว่าเป็นเงินของผม

ก็มันไม่ใช่เงินเว็บพนันวันนี้เราต้องตั้งต้นว่า
เขากำลังบอกว่าผมเอาเว็บพนันมาใช้ทำงาน
ก็เงินเว็บพนันมันมีแค่สามล้านกว่า
แต่ทั้งปีเนี่ยมันมียี่สิบกว่าล้าน
อ้าวทำไมเงินเว็บพนันมันน้อยกว่าไอ้ไอ้เงินยี่สิบล้าน

แต่เพียงแต่ว่า ผมก็ต้องถามคุณน้องให้แล้วว่า
ทำไมไอ้คริสรองภาคภูมิถึงไปมีเส้นเงินที่พันกับมินนี่
อันนี้เนี่ยสองคนนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปแก้ตัวในชั้นศาล
ถูกไหมครับอ่าแต่ว่าไอ้ส่วนของผมไม่ต้อง
ผมก็แค่ตอบได้ว่าไอ้เงินผมมันได้มายังไง
ผมผมมีที่ไปที่มานะครับ
ผมผมมีเมียผมมีธุรกิจ
พ่อผมก่อนเสียก็ให้พระไว้อะไรไว้
ผมจะไปขายก็ได้อะไรก็ได้
เอาผมถามนะครับเมื่อเช้าเพิ่งออกรายการพี่นายไป
ผมถามพี่ไหนว่าพี่รู้เปล่าเรือฟีลิกเนี่ย ผมใช้

ถึงกู้เรือฟีลิกมาได้เนี่ยจากท้องทะเล

รองสมคิดเรียกผมไป

แล้วก็ยังไม่ได้เบิกก็ตอนนี้เป็นหนี้เขาอยู่นะครับ โอเคนะ ก็แค่นี้ครับ เอาแค่นี้นะครับ
ไม่ที่ออฟฟิศที่ออฟฟิศทนายอนัญชัย
วันนี้กี่โมงกี่โมง เออตอนนี้เขาอยู่แล้ว

โจ๊กก็แถลงอยู่ที่สโมสรตำรวจนะฮะ
ให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงกันแบบเต็มเลยนะฮะ

แล้วก็เมื่อสักครู่ที่เห็นยืนข้างแล้วก็มีการแถลงด้วยเนี่ยนะคะ
ก็คือทนายอนัญชัยชัยเดชที่รับเป็นทีมทนายความ
จะว่าความให้เกี่ยวกับเรื่องของการค้นบ้านที่ไม่เป็นธรรม
รวมถึงทนายอนัญชัยก็บอกด้วยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์
เรื่องของการพาดพิงต่าง
ว่าสื่อที่พาดพิงหรือว่าใครที่ออกมาให้สัมภาษณ์แบบพาดพิงเนี่ย
ฟังสื่อ ฟังว่ามีใครพูดอะไรแล้วก็ ทยอยไล่ฟ้องไปอ่าฮะ ครับ

ถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์ทางศาลนะคะ ใช่
สิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมได้ลองสังเกตว่า
ตอนที่นักข่าวถามเนี่ยทางด้านของบิ๊กโจ๊กสังเกตไหม
ปฏิกิริยาของบิ๊กโจ๊กจะหันไปถามทนายอนัญชัยว่า
ผมขอนิดนึงแล้วกันเพราะตอนต้นที่ทนายอนัญชัยพูด

ทนายอนัญชัยพูดเลยว่าจากนี้จะไม่ให้บิ๊กโจ๊กได้พูดอะไรมากไปกว่านี้แล้ว
เพราะมันจะมีผลทางรูปคดี
ฉะนั้นพอบิ๊กโจ๊กพยายามจะพูดก็จะหันไปก่อนว่า
ผมขอนิดนึงนะผมขอนิดนึงนะแบบนี้อยู่ตลอด

จนกระทั่งมีช็อตที่เหมือนจะพยายามอธิบายนะคะ
ที่นักข่าวถามเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องด้วยเรื่องของอะไรต่าง
แล้วเหมือนกับทนายอนัญชัยมีการเบรกเหมือนกันว่า
เดี๋ยวอันนี้ขอให้เป็นผมก็แล้วกัน
ก็น่าจะหมายถึงว่าเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดีต่าง
นะคะ ใช่ค่ะส่วนเรื่องของการเลี้ยงข้าวนักข่าวลูกน้อง
ตรงนี้ก็มีการชี้แจงนะคะบอกว่าไม่ได้เป็นการติดสินบนนะ
เป็นเหมือนกับมิตรจิตมิตรใจเฉย
กล่องค่าข้าวเดือนนึงที่บิ๊กโจ๊กจ่ายให้เนี่ย สองแสนห้าหมื่น

ทีนี้ทนายอนัญชัยเนี่ยมีพูดเพิ่มเติมตอนที่นักข่าวถามด้วยนะคะว่าภาพ
ที่ปรากฏออกมาเรื่องของมินนี่ที่ว่าไปร้องเพลงอะไรกันต่ออะไร
คือทนายอนัญชัยก็พูดนะคะในตอนต้นเลยว่าปกติแล้วเอาแค่เฉพาะตัวผม
ผมไปไหนมาไหนก็มีคนมาขอถ่ายรูปอยู่ตลอดเวลา
ใครจะเอารูปไปใช้อะไรยังไงอันนี้ไม่รู้หรอก
และเขาเป็นใครเขาเป็นคนดีหรือเปล่าหรือเป็นคนไม่ดีไม่มีทางรู้
คือจริงบิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าในรายการ
ของพี่ดนัยที่บิ๊กโจ๊กบอกนะครับบิ๊กโจ๊กบอกแบบนี้นะฮะ
นีมินนี่กับรองภาคภูมิเขาไปรู้จักกันได้ยังไงเนี่ย
จริงผมก็ไม่รู้แต่ว่าหลังจากที่รองภาคภูมิเนี่ย
ได้รับการประกันตัวออกมาให้ประกันตัวออกมานะครับ
ปรากฏว่าก็ได้มีการพูดคุยกันเมื่อคืนก็ดึกแล้วนะฮะ
ซึ่งรองภาคภูมิก็คือพันธ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยรองผู้บังคับการ

บอกว่าเขาไปรับหน้าที่อยู่ที่จังหวัดเลย
เป็นตำรวจเมืองเลยอยู่สองปีเป็นภูมิกับสพเมืองเลย
และทีนี้พ่อมินนี่เขาเป็นสจอยู่ที่จังหวัดเลย

แต่จะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งแค่ไหนผมไม่ทราบ
นี่ฮะก็เป็นทั้งการแถลงของบิ๊กโจ๊กในช่วง สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
รวมถึงการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
หลังจากที่ลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ได้รับการประกันตัวออกมาแล้วนะครับ